โดยเขาหวังอย่างยิ่งนะครับว่าจะสามารถเจาะกลุ่มตลาดที่มีกำลังซื้อสูง
แล้วก็อายุนั้นน้อยลงด้วยเมื่อเทียบกันกับรถรุ่นอื่นของค่าย
นะครับติดตามได้กับรายงานของคุณลินดาอุตมะเลยครับ
รูปโฉมที่เน้นความสปอร์ตเพิ่มความดุดันด้วยสีเงาดำทั้งคัน
ที่เปิดตัวเป็นครั้งแรกในประเทศไทย
และในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ภายในห้องโดยสารดีไซน์ให้เข้มขึมหรูหรา
คอนโซลทำด้วยเส้นใยคาร์บอนและอลูมิเนียม
แบบเดียวกับที่ใช้ในยานอวกาศ
แผงหน้าปัดประดับด้วยนาฬิกาแบ็คเบจ
ที่รังสรรค์ขึ้นมาใหม่ด้วยเข็มปลายสีส้ม
สร้างบรรยากาศที่ลุ่มลึก
ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่ได้โฟกัสในส่วนของเอ่อ
แต่ยังคงในเรื่องของความเป็น craftsmanship นะครั
มีราคาขายในประเทศไทยอยู่ที่ สามสิบสี่ล้านเก้าแสนบาท

ด้วยรูปโฉมที่โฉบเฉี่ยวของรถยนต์รุ่นนี้
หวังเจาะตลาดลูกค้าที่มีอายุน้อยลง
จากเดิมเป็นกลุ่มที่มีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี
ส่วนการขยายฐานลูกค้าปีนี้จะแบ่งกลุ่มลูกค้า
และนำเสนอรถยนต์ที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคล
จะมียอดเติบโตร้อยละสิบห้าเท่ากับปีที่แล้ว
ซึ่งถือเป็นอัตราขยายตัวสูงสุดในภูมิภาคเอเชีย
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน